วิเคราะห์ศึกยอดมวยไทยรัฐสดจากเวทีจากสองคู่หูเอกชัย
เปิดใจนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด

ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นบุคคลกีฬาที่เนื้อหอมที่สุด
ใครๆก็อยาก เจอใครๆก็อยากสัมภาษณ์ ใครก็อยากใครอยากคุยด้วย นะครับด้วยเรื่องของชัยชนะที่ค่อนข้างขาดลอย เป็นเอกฉันท์ นั่นหมายความว่าสังคมฟุตบอล ครับ ท่วมท้น ครับ
นะครับแล้วก็วงการฟุตบอลนั้นจะมีการพลิกโฉม
มีการพลิกโฉมไปจากที่เราคุ้นเคยมายาวนาน
หลายสิบปี ก็ครั้งนี้

เพราะว่าเราคุยนอกรอบกับท่านไปบ้างแล้ว ครับ
ในเรื่องราวต่างๆที่จะเป็นไป

เรื่องของของดีก่อน

ทำให้ได้หกสิบสอง หกสิบสองเสียง

ก็เป็นพระเครื่องนะครับ

ครับ ก็เชื่อในพุทธคุณของท่าน

อยู่ใช่ไหมครับรบกวนรบกวน เอาสักนิดหนึ่งครับ ต้องต้อง ต้องชมหน่อย นี่ โอ้โหนี่ เป็นเป็น

ประมาณเท่าไหร่ความยาวนานอย่างเงี้ย ครับ ประวัติค่ะ

ก็เป็นพระที่ผมไป

เป็นของหายากว่างั้นเถอะ ครับครับครับ

วันนั้นมีขอพรอะไรท่านเป็นพิเศษไหมคะ?

ก่อนออกจากบ้านทุกวันนะครับ
ตั้งแต่ก่อนจะเลือกตั้งเลย

สวดมนต์ไหว้พระขอพร

รักษาเราแล้วก็ ทำให้เรา อือฮึ
สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา

ครับ ของดีอะเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ

เดี๋ยวจะมีโอกาสได้พูดคุยถามถ่ายกันเวลาไปเจอแน่นะครับ

แฟนฟุตบอลที่มีคำถามอยากจะถามท่านนายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบัน

พอเสร็จจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยผมต้องย้อนถามนิดนึง

แล้วแฟทเอ็นซีเนี่ยเดี๋ยวต้องเรียกประชุมวันจันทร์

คือเขาบอกว่าให้สภากรรมการชุดใหม่ที่พี่ออสเป็นนายกเนี่ยจะต้องไปจัดการ

แต่ต้องให้ถอนฟ้องรูปแบบในการพูดคุยกับสโมสร
ที่ยังที่ยังมีคดีฟ้องร้องในศาลทำยังไงครับ
ครับเอ่อ เรื่องราวต่างๆที่ ฟ้องร้องร้องเรียนกันนะครับ
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะมีการสมัครเลือกตั้งโดยซ้ำนะครับ
ก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนั้น
เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นผู้สมัคร รับเลือกตั้งนะครับ ครับ ครับ
กติกามารยาทเป็นยังไงผมก็ยินดีปฏิบัตินะครับ
ให้ทำหน้าที่จัดการเลือกตั้ง
เขาบอกให้ทำอะไร หรือแนะนำให้ผมทำอะไร ผมก็ทำไปตามนั้น
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันถูกไม่ถูก
อันนี้ผมไม่กล้าที่จะไปวิจารณ์หรือว่า หรือมองว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
เราก็พยายามทำ ทุกอย่างเพื่อให้เป็นไปตาม
ส่วนกรณีที่มีการร้องเรียนจากนี้ต่อไปว่า
อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เป็นสิทธิที่ผู้ที่คิดว่าตัวเอง
ได้รับผลกระทบหรือเสียสิทธิ์สามารถพึงกระทำได้
แต่ผมก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่า ถ้าการกระทำเหล่านั้นเนี่ย
หรือประเทศไทยเนี่ยมันมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องวงการฟุตบอลมาก
ตรงนี้น่าคิดนะครับบางครั้ง ถึงจุดจุดหนึ่ง
ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยน่าจะทบทวนนะครับหรือลองคิดสักนิดว่าสิ่งที่
เอาชนะคะคานกัน และมันอาจจะเกิดความเสียหาย โดยรวมกับประเทศชาติเนี่ย ครับ
มันน่าทำไหมหรือควรจะทำอย่างไร
ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นมา
ผมก็ไม่ได้มีอะไรที่ไป พิเศษคือหรือไม่ไปได้ ทำอะไรที่ ไม่ถูกต้อง
ผมก็เดินตามช่องทางทุกอย่างนะครับก็ก็แล้วแต่นะครับ
ตรงนี้ก็อยากให้ลองคิดกันนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องที่แฟนบอลชาวไทย
หรือคนไทยเนี่ยวิตกกังวลอยู่ครับเรื่องนี้ครับ
เรื่องสำคัญเป็นเป็นปัญหาสั่งสมของวงการฟุตบอลไทยมาหลายปีนะครับ
ประเด็นหนึ่งที่คนฝากมาถามก็คือเรื่องของความขัดแย้ง
การแบ่งคั่วกันการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อย่างอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวิน ผู้สมัครท่านหนึ่งก็เคยบอกว่า
อยากจะลดความขัดแย้ง ตรงนี้โอเคท่านไม่มีโอกาสได้ทำ ครับ
เพราะว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งมาแล้วแต่เนี้ยก็ ฝากให้ท่านว่า
ตรงนี้ท่านมองว่าอย่างไรในปัญหาตรงนี้ครับผม ครับ
ในช่วงของการแข่งขัน หรือการหาคะแนนเสียงเนี่ย อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เมื่อจบแล้วเราก็คือคนไทยด้วยกันนะครับ อืม
ไอ้ที่สนับสนุนผมก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ที่สโมสรที่ไม่สนับสนุนผมเนี่ยนะครับ ครับ อืม
ผมคิดว่าผมจะพูดคุยกับเขานะครับ สิ่งแรกที่ผมทำคือหลังจากการ เลือกตั้งเสร็จสิ้นนะครับ
ผมได้บอกให้ทีมงานเนี่ยทำจดหมาย ขอบคุณบรรดาสโมสรสมาชิกต่างๆ
ทุกสโมสรนะครับ ไม่ได้เลือกว่าเฉพาะที่สนับสนุนผม ครับ
อันนี้เป็นการเริ่มต้น

อ่าละลายพฤติกรรม ความ ขัดแย้งซะ ครับค่ะ
จากนั้นผมก็อยากบอกผ่านช่องไทยรัฐทีวีไปว่า
อะไรที่ผมกำลังจะทำขึ้น ซึ่งมันเป็นคุณประโยชน์หรือประโยชน์
ที่จะได้กับสโมสรสมาชิกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับสโมสรที่สนับสนุนผมในการเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับ
ทุกสโมสรได้เหมือนกันหมด เรียกว่าฝนตกทั่วฟ้าแล้วกันครับ
นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อบอกนะครับณแต่นี้ต่อไปผมไม่ได้มองว่าผมจะช่วยเฉพาะทีมที่สนับสนุนผม
ผมมองทีมสโมสรฟุตบอล คือเราเป็นครอบครัวของฟุตบอลแล้ว ผมเหมือนกับผู้ปกครอง
ผมต้องดูแลสมาชิก ถ้าเป็นพ่อก็ต้องดูแลลูกๆ ให้อย่างทัดเทียมกัน
ไม่ใช่ ดูแลหรือเลือกดูแลเฉพาะลูกรักที่เลือกตั้งผมมาไม่ใช่ครับจะทำให้อย่างเสมอภาคครับ
แล้วก็โครงสร้างผู้ตัดสินมีการสัมภาษณ์หลังจากที่ได้ตำแหน่งแล้วบอกว่าจะมีการเปลี่ยน
คำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างไรเช่นเดียวกันฟุตซอลทีมชาติฟุตซอลชายหาด
ก่อนหน้านี้ก็รับการสนับสนุนที่ค่อนข้างจะน้อยคนก็ดูแต่บอลใหญ่
เขาบอกว่านายกใหม่มาเนี่ยมีนโยบายยังไงครับ
คำว่าเปลี่ยนของผมเนี่ยนะครับเปลี่ยน ไม่ใช่หมายความว่า โละทิ้ง ล้างบาง ครับ
ไม่ใช่นะครับ การเปลี่ยนคือ ผู้บริหารทุกคนเนี่ย
มีวิธีการหรือแนวความคิดหรือนโยบายในการบริหารที่แตกต่างกัน
ตัวผมเองผมก็มีแนวความคิดหรือแนวทางที่จะบริหารองค์กรที่แตกต่างกันนะครับ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนคือ ผมต้องการให้สโมสรฟุตบอล มีส่วนร่วมในการบริหาร
เห็นไหมครับ ทีมงานที่ผม สมัคร รับเลือกตั้งอุปนายกสภากรรมการเนี่ย
ไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลยนะครับ โดยปกติผมอาจจะไปเลือกคนใกล้ชิด
คนสนิท สนมพรรคพวกเพื่อนฝูงมาสมัคร ไม่ใช่ครับ ผมเอามาจากตัวแทนสโมสรฟุตบอลทั้งสิ้นครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องการเปิดกว้าง เปิดกว้างให้ตัวแทนสโมสรฟุตบอลนะครับมีส่วนร่วมในการบริหาร
ในอดีตจะเป็นอย่างไรไม่เป็นไร เพราะว่าแล้วแต่มุมมองหรือแล้วแต่แนวความคิดของผู้บริหาร ของแต่ละท่าน
ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของผมผมต้องการอย่างนี้ การเปลี่ยนแปลงของผมก็คือการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีขึ้น
และเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ อย่างเช่น สมาคมก็ใช้รูปแบบของตัวแทนของสโมสรฟุตบอลมาบริหาร
ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันตัดสินใจร่วมกันรับผิดชอบ เช่นกันเดียวกันครับ ครับ
ผมถึงพูดว่าผมจะเปลี่ยน
คำว่าเปลี่ยนของผมคือเปลี่ยนรูปแบบการบริหารใหม่
ไม่ใช่การปิดบริษัทเก่าเปิดบริษัทใหม่
ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนรูปแบบคือทำให้ทุกอย่างให้เป็นไปตามสากลที่เขาทำนะครับ
ตรงนี้ผมก็ต้องการที่จะตอบโจทย์สองคำถามที่ แฟนบอลหรือคนไทยถามมาโดยตลอดว่า
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ ไม่เคยอยู่ในวงการฟุตบอล จะรู้เรื่องฟุตบอลอะไร ครับ
และจะบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลได้อย่างไร บางทีตรงนี้ก็น้อยใจเหมือนกันนะครับ
ผมอยู่ในวงการฟุตบอลมาตลอดนะครับเตะบอลเคยเป็นผู้จัดการทีมสโมสรตำรวจมา
และทุกวันนี้ก็ยังติดตามข่าว วงการฟุตบอลไทยและต่างประเทศมาโดยตลอด
เหตุผลที่ผม ต้องการให้การบริหารงานเนี่ยเป็นไปโดยราบรื่น
ตัวผมเองยอมรับว่าอาจจะรู้เรื่องฟุตบอลยังไม่มากพอสมควร
ตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องรีบ speed ในการศึกษาหาความรู้ในเรื่องนี้
แต่ที่สำคัญงานมันต้องเริ่มไป ผมจึงให้ ตัวแทนสโมสรฟุตบอลมาร่วมทำงาน
มันจะทำให้การทำงานเนี่ยเริ่มไปเลยแล้วผมก็มั่นใจนะครับว่า
ตัวแทนสโมสรฟุตบอลต่างๆ ที่มาเป็น ทีมงานผมเนี่ยจะสามารถ ทำให้การบริหารงานของสมาคม
หรือในไทยพรีเมียร์ลีกหรือในดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองเนี่ยครับ
ดำเนินไปด้วยความราบรื่นนี่คือเออตอบโจทย์ที่หนึ่ง
ที่สองนี่ก็คือหลายคนชอบพูดว่าวงการฟุตบอลเนี่ยที่คนนั้นคนนี้อยากเข้ามามันมีผลประโยชน์เยอะมีเงินมีทองเยอะแยะ

เพราะอยากเข้ามาหาผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์จากวงการฟุตบอลหรือเปล่า
ครับถ้าผมคิดอย่างนั้นนะครับคิดจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์หรือหาผลประโยชน์ผม
เพื่อพี่ผมจะได้สั่งซ้ายหันขวาหันได้

ถ้าเขาจะปล่อยให้ผมหาผลประโยชน์นี่ผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้นะครับ

ให้พี่น้องประชาชนหรือคนในวงการฟุตบอล
หรือแฟนบอลได้ทราบว่าสบายใจได้ครับค่ะ
รูปแบบของการบริหารแบบนี้จะไม่เอื้อประโยชน์ให้
นายกสมาคมหาประโยชน์หรือแสวงหาผลประโยชน์จากวงการฟุตบอลครับ
ไทยก็อยากเห็นทีมชาติไทยไปบอลโลก
ซึ่งผมเชื่อว่าคำตอบของท่านมีอยู่ในใจแล้วนะครับ
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับประเด็นนี้ครับ